เอามาดูเรื่องของเพื่อนบ้านกันหน่อยนะคะคลิปนี้นี่เขาบอกโอ้โห
ถ่ายได้แบบจะเลยเด็กข้างบ้านค่ะจริงก็ไม่เด็กมากแล้วนะ
เพราะอายุเกือบจะสามสิบแล้วอยู่เดินมาหาคุณตาวัยแปดสิบปีที่บ้านอยู่ข้างกัน
เดินมาถีบคุณตาล้มลงจากเก้าอี้แล้วกระทืบเลยค่ะ
แล้วคือคนที่เป็นหลานคุณตาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะเราวันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวลงไปที่บ้านของทั้งสองหลังเลยว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น

เออมาถามหน่อยว่าไปทำอะไรให้มึงเฮ้ยไม่ใช่กูเนี่ยบ้านกูไปทำอะไรให้บ้านมึง
แล้วทำไมอะ ไม่ใช่ถามไง ว่าบ้านกูไปทำอะไรให้บ้านมึง ไม่ใช่มึงมีเหตุผลหน่อย
ไม่มีอีกแล้วไป กูให้ครั้งเดียวไป เดี๋ยวเดี๋ยว มึงมีเหตุผลนะกูไปทำอะไรบ้านมึง
อะ ไม่ใช่มึงก็พูดหน่อยดิ เอ้าแล้วมึงไม่รู้แล้วมึงเข้ามาในบ้านทำไม ทำไมอะ จะรู้เหรอ

นะคะ คือเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ เพื่อนบ้านก็คือหลานของคุณตาเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ จังหวะกำลังโต้เถียงกับผู้ชายเสื้อสีส้มๆแดงๆคนนี้อะทะเลาะกัน เพราะว่าผู้ชายคนนี้อยู่ๆก็มาเตะคุณตาแล้วก็กระทืบเขาจนบาดเจ็บนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กรุงเทพนี่แหละที่เขตราชเทวีค่ะ ทีนี้หลังเกิดเหตุนะคลิปนี้ถูกเอาไปโพสต์ลงใน Facebook อยากดังเดี่ยวจัดให้ Return Part สองอุ้ยคนเข้ามาด่ากัน
บอกเก่งแล้วเกินนะเก่งกับคนแก่ตลอดเลยนะ เราเลยส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่เลยค่ะไปคุยให้รู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไปคุยกับคุณตาที่ถูกทำร้ายก่อน อืม ครับ อ่า
คุณตาชื่อว่าคุณตาพิชัยแทร่ตั้งนะคะอายุแปดสิบปีค่ะคุณตาเนี่ยอายุเยอะแล้ว
คุณตาแกเล่าให้ฟังเลยนี่นี่คุณตาบอกตานะอยู่ชุมชนนี้มาตั้งแต่เกิด
ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะมาเจอเหตุการณ์นี้กับตัวเองอะ วันนั้นตานั่งเก้าอี้อยู่หน้าบ้านครับ
อยู่อยู่ไอ้เดย์อะเดย์คือผู้ก่อเหตุอยู่บ้านติดกันอายุยี่สิบแปดปี ชื่อเดนะ
เดมันเดินเข้ามาหาเรื่องตาเอาเท้าถีบแล้วกระทืบซ้ำที่หน้าอกตาเนี่ยเจ็บล้าวไปหมดเลย
เราก็ไม่ได้สนใจแล้วว่ามันยังไงเราก็ไม่เคยไปทักทายอะไรเขาไม่มี
ไม่เคยไปพูดแฝะเขาสักนิดหนึ่ง แต่วันนั้นคือเขาก็เข้ามากระทืบเลย
กระทืบ ผมคอบิดเลย ก่อนที่เขาจะกระทืบเขาพูดอะไรไหมเฮีย
ไม่รู้เขาตะคอกอะไรผมไม่รู้นะ ผมหันหันหน้าเข้าไปข้างใน
พอหันกลับมาปั้งคนนี้ งงมากอยู่อยู่เดินมาหาเรื่องไม่รู้เป็น
ุดหงิดอะไรมาเราก็เลยเขยิบไปที่บ้านติดกัน
คือบ้านของเดย์ บ้านอยู่ติดกันเลย เพราะอยู่ใกล้ใกล้กันนี่
อ่าก็เลยจะไปคุยกับเดย์ซะหน่อยเข้าไปถึงไม่เจอเดย์นะคะ
ครับเจอแม่ของเดย์เนี่ยค่ะคุณอรวรรณ แม่ค่ะ อันนี้คุณแม่เดย์
แม่ก็ แม่ดูมึนนิดหน่อยนะ เป็นยังไงคุยกันรู้เรื่องไหม
อ๋อเหรอสงสัยจะกลุ้มใจเรื่องลูกชายอยู่
กลุ้มใจจริงเพราะว่าคุณแซคก็ถามแม่
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นแม่บอกไอเดย์ลูกแม่อะ
มันหูแว่วบ่อยแม่ก็บำบัดอยู่นะแต่มันไม่ค่อยยอมกินยา
ต้องเอายาผสมน้ำผสมข้าวให้มันกินอะโอ้โหแม่หนักใจขนาดไหน
หนักใจมากไหมที่ลูกเป็นอย่างนี้แม่ร้องไห้เลยค่ะ
มี ทำอะไรได้อะ ใจไหม ฮะ ใจไหม โหอยากตายทุกวัน

ลูกขา วิ่งไป
บ้านนะมึงไหว้เขา ไหว้เขา
วิ่งไปให้มันช่วยไปโรงพยาบาลมันดูดิ

แม่บอกอยากตายทุกวันแม่ว่าอย่างนี้เลยอะค่ะ
แล้วจังหวะกำลังคุยกับแม่อยู่เดมา

ที่เดย์แม่บอกเดนี่หูแว่วชอบหูแว่ว
เดย์เดินลงมาเลยเพิ่งตื่นบอกพี่ผมไม่ได้หูแว่ว

เดินไปเหมือนมีเสียงใครไม่รู้บอกผมให้ถีบผมเลยถีบ

ฟังเดย์ไหมฟังเดย์หน่อยไหม

แล้วคราวนี้พอรอบสองผมก็นั่งอยู่เฉย
คราวนี้ผมก็ดูหนังอะไรของผมไปปกตินั่นแหละ
ผมก็แบบอาจจะโชว์แอคชั่นอะไรไปหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ
อยากจะขอโทษเฮียแกไหมทำไป ไม่ทราบ
ครับเขาเขาก็
ผมคุยกับเขาผมเป็นเด็กอยู่ผมก็คุยไม่รู้เรื่อง
เดย์บอกว่าเดย์คุยไม่รู้เรื่อง

นั่งดูหนังอยู่แต่อาจจะออกแอคชั่นเยอะไปหน่อย
เดนั่งดูหนังอยู่แต่เดย์ออกแอคชั่นไปถีบคุณลุงข้างบ้านเลยนะ

แต่เขาได้ยินเสียงคนบอกให้ถีบ
ทีนี้เอางี้แม่ของเดย์บอกเอาจริงแม่รู้สึกผิด

แม่บอกแม่สำนึกผิดแทนลูกชายจริง

ให้มากราบขอโทษมาขอคำมาคุณตาซะที่ไปถีบคุณตาน่ะ

จังหวะที่ขอโทษคุณตาเดสัญญาด้วยนะ

เราตามหลังขอโทษแล้วใช่ไหม มีเรื่องเราไม่ชอบแล้ว
โธ่เราคนคนขี้ขลาด เขาดีๆไหว้ตา

นี่นี่นี่ ไหว้เขาดีเราไม่ได้จิ้ม

ที่หลังก็ไม่ต้องมายุ่งกับเฮียเขา

แต่ความจริงแล้วคนในพื้นที่เขาบอกอยากให้เดย์เนี่ย

ใช่เพราะว่าคือเจ้าหน้าที่บอกว่าเดลักษณะเนี่ยเหมือนหลอนยา
พอหลอนอาการเกิดขึ้นมาทีไรเป็นอย่างนี้ตลอดเลย

อยากให้หน่วยงานเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือใครก็ได้พาเดย์ไปบำบัดที
เพราะมันไม่มีอะไรมารับประกันว่าวันหน้าเดย์จะไม่หูแว่วอีกใช่ไหม